คนนี้มาแรงไม่แพ้ใครนะคะอย่างใหม่ดาวิกาคุณผู้ชม

มีการฉลงฉลองวันเกิดมีการจัดเตอร์ไพรส์ให้ใหม่ดาวิกาด้วย
เค้กทั้งดอกไม้คุณของขวัญ
มาจนเธอนี่บอกเลยว่าแบบโอ้นับไม่ถ้วนค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากจริงนะคะคุณ
แต่ว่าพิเศษไปกว่าใครนะคะในคลิปหลายคนจะเห็นค่ะว่ามีผู้ชายคนนึง
คุณลุงคนนึงเนี่ยเขาเรียกกันนะคะเอาคุณเต๋อฉันทวิทย์ค่ะ
ยกดอกไม้มาทั้งตระก้าเลยนะคะแล้วก็ขอแชร์ภาพหวาน
งานนี้นะหลายคนค่ะจับตามองว่าทำไมทำไม
คุณลุงเต๋อสักทีจ๊ะ

ปีก่อนๆยังไม่ค่อยรู้จักกันค่ะก็

ให้คำจำกัดความพี่เต๋อว่าอะไรครับตอนนี้ ลุงเหรอ ลุงค่ะ ตัวใหม่

การตามไอจีหรือไม่ตามไอจีมันไม่ได้เป็นแบบเรื่องใหญ่ของใหม่อะ
เพราะว่าก็ถ้าเราสนิทกันมันก็คือสนิทกันนะคะ
ไม่ใช่ว่าแบบอยู่แค่โซเชียลอย่างเดียวอะไรอย่างนี้
มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบตัวแปรอะไรอย่างนี้ค่ะ
การตามไม่ตามอะไรอย่างนี้ค่ะตามก็ได้ค่ะเดี๋ยวกดตามตอนนี้
คุณลุงกับน้องลิงน้อยประเด็นมันไม่ได้กดตามไม่ตามนะคะ
แล้วคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยนะมีอยู่ว่า
คือพี่ก้าวน้ำพาจะเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณใหม่ดาวิกา

พอเปลี่ยนชุดปุ๊บนะก็ยกเค้กมาเตอร์ไพรส์วันเกิด